ดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีฮะแก๊งเชิดสิงโต
ซึ่งจริงก็ต้องตะลุงตุ้งแช่ตุ้งแช่ใช่ไหม
ปรากฏไม่เชิดสิงโตฮะไปเชิดทรัพย์สินของชาวบ้าน
แบบไม่กลัวกล้องวงจรปิดเลย นี่เขามากันสามคนนะถือหัวสิงโตมาด้วย ค่ะ
แต่ปรากฏว่านี่ครับเขามาทำอะไรที่บ้านหลังนี้
เดินดุยเข้ามาที่บ้านหลังนี้แล้วก็มองหาทรัพย์สิน
และทั้งที่เห็นกล้องวงจรปิดนะแต่ไม่เกรงใจเกรงกลัวเลย
ในมือที่เขาหิ้วไปนี่แหละครับเดี๋ยวจะเฉลยให้ว่ามันคืออะไร
คือภาพวงจรปิดจับภาพได้เลยฮะชายสามคนแต่ตอนนี้เราอาจจะเห็นสองนะ

คือเขาเป็นแก๊งเชิดสิงโตสีแดงแล้วฮะ
คนแรกเดินอ้อมไปทางข้างบ้านแล้วก็ส่องกระจกหน้าต่าง
ดูภายในบ้านซิว่าจะหยิบฉวยอะไรได้บ้างหรือว่าจะปีนเข้าไปได้ไหม
จากนั้นในมือที่เขาถือไปถือมานี่คืออะไรรู้ไหมคุณ
เก้าอี้สนาม เก้าอี้สนามสีดำสองตัวเขาเอาไปซ่อนไว้ในป่า อ๋อ
ขณะที่คนเนี่ยเดินไปเดินมาก่อนจะมากางเก้าอี้นอนพักกายสบายใจเฉิบ
อยู่หลังบ้านอย่างสบายใจเลยเขาบอกแบบนี้
และทั้งสามคนก็เดินออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวอย่างใจเย็น
นี่เอามากางไว้ตรงนี้ดีกว่าพวกเรานั่งพักหายเหนื่อยกันก่อน
คือเชิดสิงโตมามันเหนื่อยไง
แต่อันนี้ไม่ใช่บ้านเขาคุณไม่ใช่ที่ให้พักเนี่ย
นี่บ้านของคนที่มีเจ้าของนะ แล้วก็มานั่งพักสบายใจแบบนี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้เวลาสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวภายในซอยขนส่งวิบูรณธรรมรัฐ
ซึ่งเป็นบ้านเล็กที่ ยี่สิบเก้าทับสี่ ครับ หมู่สองตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมือง
จังหวัดชมบุรีเพราะว่านัดเจอกับเจ้าของบ้านเอาไว้
ก็คือคุณวัชริยาตู้จินดานะครับ
คุณวัชริยาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบโมงเช้าเลย
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านค่ะก็ปิดประตูล็อกบ้านเอาไว้ออกไปทำธุระ
พอกลับมานะเก้าอี้สนามนั่งเล่นมันหายไปสองตัว
ก็เลยต้องเปิดดูกล้องวงจรปิดแล้วฮะ
พบว่ามีแก๊งเชิดสิงโตเข้ามาเชิดทรัพย์สินในบ้านของเธอนะครับ มากันสามคน ก็คือจะเดินมาจาก
บริเวณหน้าบ้านก่อนมามามาเข้ามาตรงเนี้ยสองคนแล้วก็เดินอ้อมข้างๆ แล้วเขาก็จะพยายามแบบดูเหมือนดูของมีค่าค่ะว่าจะเอาอะไรไปบ้างทีเนี้ยเหมือนก็เลยไปเลือกหยิบเก้าอี้มาก่อน ไม่รู้ว่าเขาเห็นกล้องหรือเปล่าหยิบเก้าอี้แล้วก็เอาไปซ่อนในป่าค่ะ แล้วเห็นว่านอน เล่นด้วย ใช่ค่ะก็คือเอาเก้าอี้ปกติเป็นเก้าอี้แบบเดินป่าค่ะก็นอนอยู่ข้างบ้าน
เธอบอกนอนชิวเลยนะเห็นในกล้องนะฮะ
เราไปหาเธอเมื่อคืนนี้ที่บ้านใช่ไหมฮะ
แต่ว่าทีนี้ตอนเช้าผู้สื่อข่าวไปอีกทีนึงเพราะอยากไปดูทำเลของบ้าน
ว่าจุดไหนที่แก๊งเชิดสิงโตมาขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็เอาเก้าอี้ไปวางตรงไหนเอาเข้าป่าไปยังไงนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเมื่อช่วงเช้านะครับ
ตามเก็บได้จากในป่าข้างบ้าน
หลังจากที่แก๊งเชิดสิงโตเอาไปซุกไว้นะครับ
แล้วก็พี่เขาชี้ให้ดูด้านข้างซึ่งมีของหายหลายอย่างนะฮะ
จากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้นะครับ

น่ากลัวเพราะเขาเดินดุยเข้ามาแบบใจเย็นแบบไม่กลัวอะไรเลยอะ ถ้ามีผู้หญิงหรือเด็กอยู่บ้านตามลำพังเนี่ย
อาจจะถูกทำร้ายร่างกายก็ได้
ก็เลยอยากฝากตำรวจตามตัวมาดำเนินคดี
แม้ว่าทรัพย์สินมันจะได้คืนมา
และสิ่งที่เขาเนี่ยหยิบไปหยิบมาเนี่ย
มันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ค่อยมีราคาแพงนัก

สิ่งที่กลัวคืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
นอกเหนือจากการมาขโมยทรัพย์สินนะฮะ แก๊งเนี่ยครับที่เขาเดินเรี่ยรายอะผมเห็นใน เฟซบุ๊ก หรือว่าในในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็ เดินทั่วไปเลยครับแล้วก็เหมือนว่า ก็รอรอช่วงจังหวะเผลอหรือว่ามาเหมือนดูลาดเราไว้อะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสนะครับ ผมก็กลัวว่าเขาจะกระทำความผิดนะครับ ใช่ครับก็เลยฝากตำรวจติดตามเพราะว่าเหมือนกลุ่มเนี่ยผมจะ อาจจะย้อนมากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ
กันเล่ร่อนทั่วไปเลยครับ อ่านะฮะทีนี้เราก็สอบถาม
ทางภูมิกับสพเมืองชมบุรีเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ภูมิกับบอกว่าเห็นคลิปภาพวงจรปิดแล้ว
แล้วก็จริงมีชาวบ้านร้องเรียนมาหลายที่หลายทางนะ
ว่าได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งเชิดสิงโตนะครับ
จากที่ดูภาพน่าจะเข้าข่ายร่วมกันพยายามลักทรัพย์

เบื้องต้นสั่งการให้ตำรวจทั้งสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวนเนี่ย
ติดตามจับกลุ่มแก๊งเชิดสิงโตทั้งสามคน
มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เชิดของคนอื่นไปแบบนี้อีกหน่อย